ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือนะครับก็บุกเข้าไปตรวจค้นช้างป่าที่ถูกสวมสิทธิ์นะครับ
ณขณะนี้ก็ตรวจพบเพิ่มอีกสองตัวด้วยกัน ก็เตรียมที่จะเข้าไปในพื้นที่ ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเข้าไปแล้วพบว่าช้างนั้นถูกเคลื่อนย้ายจากหัวหินนะครับไปยังอายุทยาแล้ว
ตอนนี้เตรียมดำเนินคดีกันกับบุคคลที่เกี่ยวข้องครับ
นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจและสัตวแพทย์
เข้าตรวจยึดช้างพลายเกาะพญาเพชรและช้างพลายทีจี
ช้างป่าที่ถูกสวมตั๋วรูปภัณฑ์ภายในศูนย์จัดแสดงหัวหินทีคจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ขณะเข้าตรวจยึดพบว่าช้างพลายทั้งสองตัวไม่ได้อยู่ที่หัวหินทีกนะครับ
จึงสอบถามผู้จัดการและเจ้าของช้างจนทราบว่าถูกเคลื่อนย้ายไปยังปางช้างแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อสองวันที่ผ่านมา
จึงแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มกับผู้จัดการหัวหินทีคและเจ้าหน้าที่ที่เซ็นกำกับ
ให้สามารถเคลื่อนย้ายช้างออกนอกพื้นที่ เนื่องจากช้างทั้งสองตัวถูกอายัดไว้ตรวจสอบ
จึงไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ
ถ้าเรามองจากจากตรงนี้เรามองแล้วว่าเขาก็รู้แล้วว่าเราอายัดช้างไว้
ด้วยตัวกฎหมายตัวระเบียบจริงเขาไม่สามารถที่จะนำช้างออกไปได้
ว่าอาจจะมีอะไรที่ ที่เหนือกว่าที่เราจะคิด นะครับ
พบว่าช้างทั้งสองตัวนั้นถูกย้ายทะเบียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปขึ้นทะเบียนที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
แต่ไม่ระบุสถานที่ที่ย้ายไป
และมีการแก้ไขข้อมูลบนตัวรูปภัณฑ์

ต่อมาครับเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอหัวหิน

พบว่าไม่ตรงกับข้อมูลบนตัวรูปภัณฑ์